คุณผู้ชมไปดูเหตุอาทยากรรมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซา
ต้องบอกว่าเป็นเหตุที่น่าตกใจแล้วก็น่าสลดใจ
เป็นการตั้งคำถามกับปัญหาสังคมเลยก็ว่าได้
เพราะว่าเป็นเยาวชนชายอายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นค่ะ
ใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงแฟนสาวอายุเท่ากันนะคะ
แทงไปยี่สิบสองแผลจนอาการสาหัส
สาเหตุเพราะว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรบางปะกง
ก็รีบลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุแทงกัน
ภายในบ้านตำบลบางปะกงหลังค่ะ
หลังจากที่เยาวชนหญิงวัยสิบห้าปี
เป็นนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ถูกเพื่อนชายอายุเท่ากันใช้มีดปาดคอ
แล้วก็กระหน่ำแทงตามร่างกายยี่สิบสองแผล
ที่เกิดเหตุค่ะเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงชั้นเดียว
ก็พบกองเลือดจำนวนมากเลยนะคะ
พอเดินไปที่ห้องนอนก็พบกองเลือดอีกหนึ่งกองอยู่ที่พื้น
แล้วมีคราบเลือดกระจายอยู่บนที่นอนค่ะ
มีมีดทำกับข้าวลักษณะคดงอตกอยู่บนที่นอน
ส่วนชั้นวางหนังสือพบอุปกรณ์การเสพยา
พบกระโปรงนักเรียนถุงเท้ากระจัดกระจายอยู่ในห้องนะคะ
ตำรวจเก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว
แล้วก็ไปสอบถามคนในบ้านว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็รู้มาว่าฝ่ายชายเนี่ยนะคะเสพยา
พอเสพยาเสร็จแล้วก็ขอมีเพศสัมพันธ์กับทางฝ่ายหญิง
ครั้งแรกผู้หญิงยินยอมนะคะ
ทีนี้จะขอมีเพศสัมพันธ์ครั้งที่สอง
ผู้หญิงไม่ยอมแล้วขัดขืน
ฝ่ายชายที่อยู่ในอาการมืนเมาจากยาเสพติด
ก็เลยจับล็อกคอแล้วเอามีดปาดคอถึงสองครั้งด้วยกัน
แล้วก็กระหน่ำแทงฝ่ายหญิงไม่ยั้งเลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้ฝ่ายชายหลบหนีไปแล้วนะคะหลังจากก่อเหตุ
ตำรวจก็บอกว่าจะเร่งจับตัวเยาวชนชายคนนี้
ดำเนินคดีให้ได้เพราะก่อนหน้านี้ไม่ใช่ไม่มีประวัตินะคะ
คว่างก้อนหินใส่รถมาแล้วด้วย

ต้องอาศัยตำรวจให้เร่งจัดการกันหน่อย
เพราะว่าเรื่องนี้น่าตกใจจริงนะคะ
เยาวชนด้วยนะฮะในการก่อเหตุรุนแรงนะครับ